คุณผู้ชมค่ะโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่ง

มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นตำรวจตมของพยาว

ไปขอดูบัตรประจำตัวประชาชน

คือผู้ชายสองคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคน
แต่พอทั้งสามคนก็สงสัยว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า

แต่ผู้ชายคนนี้อ้างว่าลืม
สุดท้ายไปทำร้ายร่างกายสามคน
ที่เขาไปขอดูบัตรประจำตัวประชาชน
ไปดูคลิปเหตุการณ์ต้นเรื่องกันค่ะ
แต่งตัวก็ไม่ได้แต่งชุดตำรวจนี่นะ
ชายนิรนามที่อ้างตัวว่าตัวเองเป็นตำรวจตมพยาว

อ้างว่าเป็นตำรวจมาขอดูบัตรประจำตัวประชาชน
ทีนี้เนี่ยตามหลักตามกฎกติกาเนี่ย
ประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์ที่จะขอดูบัตรข้าราชการ

ชายคนใส่เสื้อแดงเนี่ยเขาอ้างว่าเขาลืมไง
สุดท้ายก็เกิดการทะเลาะวิวาดกันขึ้นแล้ว
ชายที่ใส่เสื้อแดงไปทำร้ายร่างกายของประชาชน
ที่เขามาขอดูบัตรประชาชนสามคนด้วย

เหตุการณ์เล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ
ผู้ชายสวมเสื้อกล้ามสีแดงเนี่ยอ้างตัว
ว่าเป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองพยาว
เรียกตรวจบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคน
ที่เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
แต่ผู้เสียหายก็สงสัยแล้วค่ะ
ก็เลยขอดูบัตรข้าราชการว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตมจริงหรือเปล่า
ชายคนนี้กลับอ้างว่าลืมเอาบัตรมา
แล้วก็ให้ทั้งสามคนตามไปที่โรงพัก

ก่อนที่ชายสวมเสื้อสีแดงจะใช้เอกสารฟาดเข้าไปที่ใบหน้าผู้เสียหาย

โดยมีหญิงสาวอีกคนที่มากับชายที่อ้างตัวว่าเป็นตมเข้ามาห้าม
สุดท้ายก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปค่ะ
ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาครับ
ภายในปั๊มน้ำมันในตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
หลังคลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงในสังคมออนไลน
ก็มีการวิภาควิจารณ์ถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
โดยเฉพาะการแต่งกายที่นุ่งกางเกงขาสั้นแล้วก็สวมเสื้อแขนกุดคือเสื้อกล้ามนี่แหละ
รองเท้าแตะด้วยแล้วก็ไม่แสดงบัตรประจำตัวประชาชนว่าเป็นใครมาจากไหน
คาดว่าน่าจะเป็นการแอบอ้างหรือว่าเป็นกลุ่มมิจฉาชีพมากกว่านะครับ
พอเกิดเรื่องแบบนี้เราก็ไม่ปล่อยผ่านค่ะ
เพราะว่าถือว่าเป็นภัยสังคมเนี่ยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดพยาวค่ะ
ก็ตรวจสอบไปที่ผู้เสียหายจนกระทั่งทราบว่า
ผู้เสียหายเล่าแบบนี้บอกว่าตัวเองกับเพื่อนเป็นคนอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
วันเกิดเหตุกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งเพื่อน
ไปขึ้นรถโดยสารที่สถานีขนส่งจังหวัดพยาว
แต่ระหว่างเติมน้ำมันปรากฏว่ามีผู้ชายคนนี้เนี่ย
อ้างตัวว่าตัวเองเป็นตำรวจตม.

ก็เลยนำมาโพสต์เอาไว้เตือนภัย
แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนนี้ด้วย
โดยเฟซบุ๊คของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพยาว
ก็ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะนี่ไงคุณผู้ชม

การตรวจสอบบุคคลต่างด้าวของเจ้าหน้าที่พนักงาน
จะต้องแต่งกายสุภาพสวมเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่
สัญลักษณ์และเครื่องหมายสังกัดที่ชัดเจน
พร้อมสามารถแสดงบัตรประจำตัวเจ้าพนักงานได้ทุกครั้ง
หากพบบุคคลแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่
ขอตรวจค้นโดยไม่แสดงตน
สามารถแจ้งความกับตำรวจพยาวได้นะ

ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด ห้า สอง ค่ะ โอ้แต่งตัวอย่างนี้มาใครจะให้ตรวจล่ะฮะ
รองเท้าแตะเสื้อกล้ามแบบนี้
บัตรประจำตัวก็ไม่มีนะแอบอ้างเห็นอยู่แล้ว ค่ะ